ซื้อสลากผ่านทางแอปเป่าตังค์ไหม

แล้วคุณผู้ชมถูกรางวัลได้รับเงินรางวัลปกติหรือเปล่า

พี่คนนี้เขาซื้อนะ

ถูกป่ะแล้วทำไมมันขึ้นมาว่าไม่ถูกรางวัล
อ้าว อ้าวมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
นี่ตรวจสอบหน่อยได้ไหมพี่ที่เขาร้องเรียน
มาคือพี่สราวุธนะคะ จังกินา เป็นนายกสมาคมกู้ภัยตำรวจทางหลวงบุรีรัมย์ อุ๊ยไปแจ้งความที่สภ.อืมนางรองเลย บอกว่าไปซื้อเอ่อผ่านแอปเป๋าตังซื้อสลากอะอืม

เฮ้ยพี่ซื้อเยอะมากเลยนะ
คือถูกเลขหกหก ยี่สิบใบดอม

ทำไมแจ้งว่าไม่ถูกรางวัล ใช่ ใช่ สี่หมื่นต้องมีนะถ้ายี่สิบ ใบเนี่ย
แล้วระบบมันขึ้นโชว์ด้วยนะนอกจากไม่ถูกรางวัลแล้วมันขึ้นโชว์ว่า

นี่เดี๋ยวก่อนนะไอ้ที่ถูกยี่สิบใบนี่งวดงวดหนึ่งพี่ซื้อเท่าไหร่

แล้วเคยซื้อในแอปเป่าตังค์นะมากสุดสองร้อยสิบใบ
ที่ผ่านมาก็เคยถูกรางวัลกับแอปเป๋าตังค์นี่แหละ

ไม่เคยเกิดปัญหาแบบนี้เลยนะคะ

หลังจากผมมาตั้งจุดรับบริจาคโรงศพเสร็จเรียบร้อย
ก็มาดู มาดูว่าทาง ในกระเป๋าตังค์เนี่ยเขาดำเนินการ

ในแอปเป๋าตังมันรันออกว่าไม่ถูกรางวัล อันเนี้ยพี่เขายังฝากถึงผู้เกี่ยวข้องนะครับช่วยเร่งตรวจสอบหน่อยนะสองตัวนะแต่มันเป็นเงินนะเงินที่ควรจะได้นะเขาไม่รู้หรอกว่าเกิดปัญหาความขัดข้องอะไรอะนะครับหรือถ้ามีการขายสลากดิจิทัลซ้ำซ้อนเนี่ยนะครับมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแล้วเมื่อถูกรางวัลแต่ระบบ
ไม่แจ้งแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปขึ้นเงินรางวัลได้ยังไงครับ

นั่นน่ะสิเดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบนะคะ